หลอนกันหน่อยเมื่อคืนนี้ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถกลับบ้าน
แต่มันต้องผ่านสุสานโอ้โหเสียวสลังวาบเลย
มืดมืดแบบนี้เลย มันมืดเลยแบบเฮ้ยมันจะผ่านสุสาน
เร่งเครื่องรีบไปดีกว่าสักพักมีบางสิ่งบางอย่าง
ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้าสามตน ชนโครมเดียว ค่ะ ว้าย
บาดเจ็บสาหัสนะฮะที่บอกว่าตะคุ่มตะคุ่มอยู่
คุณผู้ชมตอนแรกเขานึกว่าเป็นวิญญาณหรือเปล่า เออ
สรุปแล้วเป็นควายสามตัวครับ อ๋อเป็นควายสาม
ควายสามตัวแล้วสีมันดำไง ไม่ใช่ผีควายหรืออะไรนี่นี่อย่างเงี้ยคุณผู้ชม นี่นี่นี่ดูเห็นดูดิ
ดวงตามันโผล่มา เห็นแต่ตาวาวแบบนี้อ้าว
เป็นใครไม่กลัวบ้างอะ คือตอนแรกคนเจ็บเขาก็แบบเฮ้ย
ฉันชนฉันชนอะไรฉันชนผีหรือเปล่าสุดท้ายคือเจ้าควายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับถนนในหมู่บ้านมงคลนิมิตร
ตำบลผาสิงอำเภอเมืองที่น่านครับผู้ชายคนนี้ขับรถผ่าน
จังหวะเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเห็นป้ายสุสานใช่ไหม

สุสานรอมเชียงรู้สึกแบบมันวิววิวฮะมันมันเสียวสันหลัง
รีบบิดเครื่องรถจักรยานยนต์ฝ่าความมืดไปดีกว่า
นะฮะแล้วด้วยความมันมืดแล้วคุณผู้ชมแล้วมันก็มันก็ถนนมันก็เปลี่ยวๆแบบเนี้ยเนี่ยชาสนประฐานอ่าชาปนสถานลอย ลอยเชียงใช่ไหมนะฮะทีนี้เขาก็เลยเร่งเครื่องไปเร่งเครื่องปุ๊บจังหวะที่กำลังจะแบบผ่านพ้นสุสานไปชนโครมเข้าตัวเองล้มกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งไปนะฮะบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องนำตัวไปรักษา

ไปชนมันอยู่กลางถนนมาทราบภายหลังคือเจ้าควายสามตัวครับมันมืดมันมองไม่เห็นนะฮะควายมันก็สีดำด้วยสุดท้ายก็มองไม่เห็นเบรกไม่ทันชนโครมเข้าไปนะฮะรถก็เสียหายตัวเองก็บาดเจ็บควายมันก็ตกใจวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไปนะฮะตัวเขาก็บาดเจ็บที่แขนอะไรแบบนี้นะฮะนะฮะคือเดี๋ยวเช้าวันนี้เขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรน่านติดตามเจ้าของควายเพราะว่าถ้าใครเป็นเจ้าของในกรณีแบบนี้เจ้าของต้องมาชดใช้ด้วย ต้องรับ